พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่พัทธลุงค่ะมีคนงานรับจ้างตัดย่า
ถูกลอบยิงสามครั้งนะคะครับครั้งล่าสุดที่เป็นครั้งที่สามเนี่ย
ก็คือเมื่อสองวันก่อนยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนคือแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โห
ต้องบอกเลยว่าครั้งแรกก็โดนกระหน่ำยิงเป็นสิบนัดครั้งที่สองโดนแบบ
เอ็ม สิบหก เลยอะครั้งล่าสุดโดนปืนจุดสามแปดยิงใส่
แต่ทั้งสามครั้งรอดหมด ครับ รอดปฏิหารเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
ว่าสาเหตุที่ถูกลอบยิงถึงสามครั้งมันคืออะไรแล้วทำไมถึงรอดได้นะคะ
คือเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปค่ะครั้งล่าสุดเนี่ยคนร้ายใช้ปืนจุดสามแปด
ยิงใส่คนงานตัดย่านะคะตอนที่กำลังเอาปุ๋ยไปใส่แปลงย่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านห้วยหลุดที่อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุง
กระสุนมันไปโดนอะไรรู้ไหมคะไปโดนรถพ่วงสามล้อ
กระสุนมันไปโดนอยู่สองจุดได้นี่ค่ะ คือพื้นที่ตรงเนี้ย
เป็นพื้นที่ของนายวิรัตคงหวังอดีตนายกเทศบาลตำบลลันคอยอำเภอป่าพยอม
ส่วนคนงานที่ถูกรอบยิงชื่อว่านายนิพบสุขาชื่น
เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชคือเป็นคนนอกพื้นที่
แล้วมาทำงานที่พัทธลุงที่นี่นะคะ เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ไปใส่ปุ๋ยที่ย่า ครับ
กำลังจะขับรถพ่วงสามล้อออกจากจุดเกิดเหตุ
เสียงปืนดังขึ้นสามนัดเขาวิ่งหลบเลย
แล้วก็ไปแจ้งตำรวจสพปพยอมเขาไม่โดนสักนัดเลยนะ
อืมกระสุนไปโดนรถเชื่อว่าผู้ก่อเหตุคงเป็นคนร้าย
รายเดิมที่กลับมายิงซ้ำค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมดูสิ ครับ
เขาเล่าให้ฟังว่าย้อนไปนะสิบสองกันยายนปีนี้
ถูกคนร้ายมันลอบยิง คนร้ายยิงใส่สิบนัดนะคะ
แต่ว่าหาปลอกกระสุนไม่เจอยิงแบบตั้งใจเอาให้ตายอะ
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นปืนชนิดไหนมันไม่เจอปลอกกระสุน
แต่เขาบอกจำได้ได้ยินเสียงปืนเป็นสิบนัด
ไม่โดนเขาค่ะกระสุนมันไปโดนเพื่อนคนงานอีกคนนึง
ทีนี้เขาบอกว่าคนร้ายก็มอบตัวยี่สิบสองตุลาคม
ได้รับการประกันตัวออกมาแต่ยังวนเวียนก่อเหตุอยู่
ครั้งที่สอง ยี่สิบห้าตุลาคม ถูกยิง ครับ
คราวนี้เป็นปืน เอ็ม สิบหก กราดยิงใส่เลย โอ้โห
ตัวนายนิพบบอกว่าเขาก็นั่งอยู่ที่หน้ารถไถกับเพื่อน
เกือบโดน เกือบโดนค่ะ เกือบโดนนะ
สักพักเห็นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไป แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังอีกหลายนัดนะคะ
แล้วคนร้ายสองเหตุการณ์นี้มันคนเดียวกันเพราะเพื่อนเขาเห็น
เขาเห็นเลยว่าคนก่อเหตุชื่อว่านายนัทยศอายุยี่สิบเอ็ดปี
ทีเนี้ยครั้งล่าสุดเมื่อยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนก็คือเป็นปืนจุดสามแปด
ก็ไม่โดนเหมือนกันไม่โดนกระสุนเลยนี่คือหน้าตาของผู้ก่อเหตุนะคะ
แต่ตำรวจยังจับไม่ได้ค่ะยังจับคนร้ายไม่ได้
เขาก็เลยกังวลว่าโอ้โหนี่สามรอบแล้วนะสามรอบแล้ว
จะโดนรอบสี่หรือเปล่าเนี่ยนายนิพบบอกว่าสาเหตุก็เพราะว่า
เมื่อวันที่ห้ากันยายนค่ะนายนัทยศผู้ก่อเหตุน่ะ
เดินมาเตือนแบบโมโหมาเลยบอกหยุดทำงานได้ไหม
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ เดินมาเตือนเนี่ย อ๋อนี่นะฮะ
เดินมาแบบนี้แต่ท่าทางเดินมาแบบโมโหนะอ่า
บอกว่ารำคาญหนวกหูเสียงดังเครื่องบดย่าตัดย่าเนี่ยเสียงดังมากเลย
นอนกลางวันนอนไม่ได้เลย เขาก็พยายามจะลดเสียงให้ อ่า ครับ
แต่ก็เหมือนกับว่าไม่พอใจแต่เหตุการณ์ตามภาพเนี้ย
มันไม่ได้เกิดเรื่องอะไรคือเหมือนกับแค่มาด่ามาเตือนอะไรแบบนี้ค่ะ
ทีนี้เขาก็ทำงานมาเรื่อยจนเกิดการลอบยิงเนี่ย
สามรอบแล้วกลายเป็นว่าแล้วยังจับตัวคนร้ายไม่ได้
เขาก็เลยไม่กล้าไปตัดย่าเลยนะคะก็เลยถามว่าเรารอดมาได้ยังไง
ตั้งสามรอบครั้งแรกก็โดนไปโอ้โหยิงใส่สิบนัด
ครั้งที่สอง เอ็ม สิบหก ครั้งที่สามปืนจุดสามแปด เออ
เขาก็เลยบอกว่าสงสัยเป็นบารมีหลวงปู่คำดีวัดบ้านพึ่งที่จังหวัดศรีสะเกด

คือไม่ฟังไม่เชื่อฟังเขาว่าเขาให้หยุดแต่ผมไม่ยอมหยุด
คล้ายกับเขาบอกว่าผมมาท้าทายก็คือก็สั่งหยุดแต่ไม่หยุด
ก็คือผมต้องทำงานไงเพราะว่าทำย่าเนเปียเนี่ย
คือมันทำได้ตลอดตลอดอะตลอดปีอะลูกกระสุนอะ
มันโดนตัวรถเรียบร้อยแล้วตอนนั้น
ก็คืออุไรวันก็ได้อยู่ข้างล้อแล้วผมก็กระโดดลงอืม
โดดเสร็จเขาก็ยังยิงต่อ ยิงเสร็จ เขาก็สตาร์ทรถ ค่ะ
ออกมาซ้ำอีกประมาณสองเมตรระยะห่างจาก
ผมกับอุไรวัน ผมทีนี้ก็ได้หนีเข้าป่าย่าไป อืมอืม
เขาก็หนีใช่ครับมายิง นี่ฮะเราก็เลยคุยกับ
คุณอุไรวันนะฮะที่เป็นคนงานตัดย่าแล้วก็หลานสาวเจ้าของแปลงย่า
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับเธอบอกว่าเธอเป็นคนชวนนิพบเนี่ย
มาทำงานแล้วเธอก็เล่าว่าสามเหตุการณ์ที่ผ่านมาเธอก็กลัวนะ
เพราะเป็นการยิงแบบหวังเอาชีวิตทุกครั้งทีนี้ไอ้เรื่องที่ว่าเครื่องตัดย่าเนี่ย
มันเสียงดังเนี่ยเธอบอกว่ามันก็เสียงดังทั่วไปนั่นแหละอืม
นะก็เป็นเครื่องตัดย่าบดย่าทั่วไปไม่ได้ไปดัดแปลงอะไรให้มันดังมาก
ทีนี้เวลาที่ต้องเร่งทำงานและทำงานกลางคืนก็จะไปขออนุญาตคนที่อยู่
ใกล้ใกล้แถวนี้ทุกครั้ง เสียงเครื่องบดย่าถ้ามีออเดอร์มาเยอะ
มันก็จำเป็นต้องทำงานกลางคืนแต่ยืนยันว่าช่วงกลางคืนเนี่ย
ทำงานแค่ไม่เกินชั่วโมงนะ ไม่ได้บดทุกวันด้วย
คนงานก็พยายามลดเสียงแล้วไม่ให้ชาวบ้านเดือดร้อน
แต่ไม่เข้าใจว่าโอ้โหทำไมต้องมายิงกันขนาดนี้
ส่วนเรื่องความเดือดร้อนเนี่ย ชาวบ้านคนอื่นเขาก็ไม่เห็นมีใครมาร้องเรียนนะ
อันนี้คุณอุไรวันเขาบอกส่วนฝั่งทางนายนัทยศ
เคยคุยเคยเจรจากันแล้วแต่มันไม่เป็นผล
เขาอ่าซุ่มยิงทางด้านหลังมาฝั่งนี้เพราะช่วงนั้นอะ
กำลังบดย่าอยู่เขาคิดว่าเสียงดัง
เราไม่ได้ยินแน่นอนแต่บังเอิญโชคช่วยนิดนึง
บวชญาติเสร็จก่อน ค่ะที่เขาเล็งมาตรงหัว อุรวรรณกับนิพบเลย
ใช่แต่บังเอิญกระสุนมันพลาดฉลับขึ้นบน
ใช่แต่ถ้าโดนถังแก๊สเด็กเดิดนี้อยู่ประมาณสี่ห้าคนนี้
พอหันมาปุ๊บเขาเดินเข้าไปในบ้านแป๊บนึง
เขาเดินออกมาได้ยินเสียงเหมือนเขาดึงอะไรไกลสับปืนนี่แหละ
ได้ยินเสียงแก๊กแล้วก็หันมาดูเขาหันกระบอกปืนไปทางรถไถพอดี
ตรงที่บิวยืนมันเป็นกระสุนนัดแรกเลยที่เข้า
แล้วบุ๊กก็รีบหมอบลงข้างล้อใช่แล้วบอกพี่นิพบลงมาจากรถ
รอบนี้เขาไม่ได้ยิงขู่ขึ้นฟ้าแล้วนะเขายิงที่เราแล้ว

เพราะว่ากระสุนมันตรงที่ยืนหน้าอกพอดีเลย
ไม่อยากให้เขาโดนวิสามันหรอกค่ะแค่แค่อยาก
แค่อยากให้เขาสำนึกผิดรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่

ภูมิกับการสพป่าพยอมพันธมตเอกธนสิทธิ์จงหวังบอกว่า
มูลเหตุสาเหตุการก่อเหตุนี่ก็คือความโกรธแค้นของนายนัทยศนั่นแหละ

ห้าหมื่นบาทนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาหลบหนีอยู่
วันนี้ไปตรวจคนที่บ้านพักก็หนีออกจากบ้านพักไปก่อน
แล้วก็หนีออกนอกพื้นที่ไปนะ
ตอนนี้กำลังเร่งติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ
ข้อหาที่แจ้งเอาไว้ก็คือพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับ
สารอนุมัติหมายจับเรียบร้อยแล้ว